พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะมีครูเกษียณอายุค่ะ อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ
ใช้ปืนลูกซองยิงกรอกปากตัวเองเสียชีวิตภายในรถซึ่งจอดอยู่กลางสี่แยกไฟแดงจังหวัดพิษณุโลก
ไปสอบถามญาตินะคะญาติเนี่ยคาดการณ์กันว่าน่าจะเกิดจากอาการเครียด
เครียดเกี่ยวกับอาการป่วยของตัวเองที่รักษาไม่หายสักที
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจุดไหนนะคะก็คือสี่แยกแสงดาวถนนสายพิษณุโลกวัดโบสถ์
ฝั่งขาเข้าอำเภอเมืองตำบลหัวรอค่ะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพบรถยี่ห้ออีซูซูจอดติดเครื่องอยู่เลย
พอดูเข้าไปข้างในไปเจอศพนายสมจิตแตงตรงอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
เป็นครูเกษียณอายุราชการสภาพศพสวมเสื้อกล้ามสีขาวกางเกงขายาวสีดำ
มีบาดแผลถูกยิงที่ปากทะลุกลางศีรษะเลือดกระเด็นไปทั่วรถค่ะ
ระหว่างขาเนี่ยนะคะบริเวณหว่างขาพบปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก
มีปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองคาอยู่ในลำกล้องอยู่เลย
โซนหน้ารถพบกระสุนปืนขนาดเดียวกันวางอยู่สองนัดค่ะ
เจ้าหน้าที่รวบรวมไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ลูกชายของผู้ตายชื่อว่าในปียพงศ์อายุสามสิบหกปีเนี่ยเดินทางมาดูศพพ่อ
พอเห็นศพพ่อร้องไห้เสียใจนะคะให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมด้วย
บอกว่าพ่อเคยเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนวัดตาประขาวหาย
เกษียณไม่เคยพูดถึงปัญหาอะไรให้คนในครอบครัวทราบมาก่อนเลย

ก่อนเกิดเหตุไปพบแพทย์เพื่อตรวจรักษาโรคประจำตัว
กินยาตามแพทย์สั่งปกติ แต่บ่นว่าปัสสาวะและถ่ายไม่ออกทรมาน
กระทั่งพ่อขับรถออกมาจากบ้านแล้วมาก่อเหตุสลดขึ้น
ทำให้คนในครอบครัวเสียใจเป็นอย่างมากค่ะ
ตำรวจฟังแบบนี้แล้วสันนิษฐานเบื้องต้นว่า
ผู้ตายน่าจะมีเรื่องทุกข์ใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งจนเกิดภาวะเครียด
หาทางออกไม่ได้นะคะตัดสินใจฆ่าตัวตายค่ะ
หลังจากนี้ตำรวจจะเรียกญาติผู้ตายไปสอบปากคำอย่างละเอียด
เพื่อหาสาเหตุการตายที่แน่ชัดอีกครั้งนะคะ
ส่วนศพมอบให้กู้ภัยนำส่งให้แพทย์ชนสูตรโดยละเอียดอีกครั้ง
ก่อนจะมอบให้กับญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปค่ะ